รถจักรยานยนต์สองคันมีเรื่องกัน

บีบแตร่ใส่รถจักรยานยนต์ของชายเสื้อดำ

โทรศัพท์เรียกเพื่อนเตรียมมารุมสกรรมแล้วนะฮะ

ก็ต้องดูที่เพจเฟซบุ๊คเฮียขับรถ

ในเมื่อรถมันติดผมก็เลี้ยวไม่ได้เหมือนกัน

หลังจากนั้นนะครับชายเสื้อเหลืองซึ่งเป็นคันที่บีบแตร
ก็ลงจากรถจักรยานยนต์โทรตามพวกพ้องให้เอามีดมาด้วย
คือตรงนี้เดาว่าน่าจะมาปอกผลไม้นั่งกินไปคุยไปนั่นแหละ

ในโลกโซเชียลเขาประชดกันมาแบบนี้ว่า
โอ้โหให้พวกเอามีดมาสงสัยเอามาปอกผลไม้คุยกันนะฮะ
แต่จริงแล้ววัตถุประสงค์ของชายเสื้อเหลือง
ก็คงเรียกพวกมาเอามีดมาด้วยเอาอาวุธมาด้วย

จากคลิปจะเห็นว่าชายเสื้อดำกับชายเสื้อเหลือง
เริ่มมีปากเสียงกันเริ่มโต้ตอบกันนะครับ
แต่ว่าชายเสื้อดำเขายังใจเย็นอยู่นะ

จบไปแล้วกันนะพี่อย่ามีเรื่องเลย
จึงทำให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีนะครับ
ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ชายเสื้อเหลืองก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซะ

หัวร้อนมาเจอหัวเย็นนิดนึงก็ยังโชคดีนะ